ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
หลังจากที่ดีเจเต้ของเราได้โชว์เสียงหวานๆในโจทย์เพลงข้อที่สาม
สร้างเสียงกรี๊ดให้กับผู้ชมในห้องส่งอย่างล้นหลาม
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกิน
ฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียว

แต่ความถูกใจในเสียงเพลงตอนนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับความถูกต้องในเนื้อเพลง
มามาลุ้นมาเชียร์คุณเต้กัน คุณเต้ร้อง คุณเต้ ร้องได้ครับ ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้แบบนี้ค่ะ คุณเต้รับแล้ว ครับสองหมื่นบาทนะครับ โอ้โห นี่ขนาดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคุณเต้
ครับสมบูรณ์แบบสุดยอดมากเลย ไหนบอกไม่มั่นใจไงดูสิให้ความหวังกันทำไมก็ไม่รอ นะเพลงรอสัญญาใจนะครับของคุณมดรังสิ
นั่นเองนะครับก็เป็นเพลงที่เปิดตัวทำให้ทุกคนรู้จักนักร้องคนนี้นะครับ
เป็นเพลงเดียวเลยนะครับที่สร้างชื่อให้กับคุณมดรังสิมันนะครับ
ถ้าร้องถูกแบบนี้ค่ะตามกติกาของเรา

กำลังงงว่าทีมงานที่นี่เป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอฮะ
คุณพี่แก้ว ครับ

นี่แสดงว่าผมมาเนี่ยมีแต่ได้กับ

ที่คลุกคลีอยู่ในวงการลูกทุ่งนะครับ
เพลงที่สี่นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทแล้ว

ห่ะ
เย้ คุณป๋าขออนุญาตถอยตัวเอง

เราว่าตัวเองควรเช็ดปากรอเลย
ไปแปรงฟันรอเลยแปรงฟันเลยครับ และ

แต่นะแล้วแต่นะไม่รู้นะอย่า

นี่คุณแม่นะ แต่ละคนแต่ละคนคือตอนนี้
รอแบบคุณเป้ขอให้ร้องถูกขอให้ร้องถูก
ตายแล้วเพลงนี้ร้องผิดไม่ได้ด้วย

แล้วบอกก่อนด้วยรู้สึกกระอักกระอ่วนกับการร้องไปอย่างสูง

ที่กำลังทวนเนื้อและพยายามจะร้องให้ผิดโดยที่ไม่น่าเกลียด
อาจจะแบบจากสระบุรีมาอย่างนี้เลย

ลงรถทัวร์พอขึ้นผิดคัน

ถ้า คือต้องอิงกับต้นฉบับ

แรกเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากอิงกับต้นฉบับมาอิงกับดิฉันก็ได้
เพลงนี้มีคนนำมาร้องโคเวอร์

มีคุณไทยธนาวุฒิ ท่านหนึ่ง อืม
แต่เราจะเอาเนื้อจากต้นฉบับแรกที่เขาร้อง
คือคือต้องบอกก่อนว่าต้นฉบับ ต้นฉบับคือคุณอาสัญญาพรนารายณ์
แล้วคุณอาสัญญาพอไลก็เอากลับมาร้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งที่ถ้าจากที่ผมได้เปิด

คุณสัญญาเนี่ยเคย ร้องเอาไว้แล้วต้นฉบับ ใช่
แล้วตอนหลังเพลงมีคนไปโคเวอร์มาก

มันจะมีอยู่ท่อนท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้าย ค่ะ

ลืมสัญญาสายัน

แต่ที่ทำใหม่ของคนอาทำใหม่
ลืมสัญญาเมื่อสายัน

คุณเต้ร้องไปเลยครับต้นฉบับแรก
ถ้าเกิดจะเป็นมีเมื่อหรือไม่มีเมื่อ

เพลงที่สี่นะครับได้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ตกลงว่าจะเล่น หรือจะหยุดครับ

เล่นครับผม เล่นครับ

ทั้งหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ

คุณเต้ตัดสินใจเล่นต่อนะครับเพื่อจะ คว้าสี่หมื่นบาท
ก้าวไปสู่เพลงที่ห้าถ้าคุณเต้ร้องถูกและไม่ใช้ตัวช่วยด้วยนะครับ
เนื้อแรกเลยนะครับเนื้อแรกครั้งแรกที่ออกมานะครับค่ะ
เอาเนื้อนั้นนะครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมาครับ
ขอโชคดีค่ะ มา ยกย้ายส่ายสะโพกกันได้เลย
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผันทำไรไกลกันจนตะวันตกดิน
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
ไม่เล่นรินรักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปีอยู่วงดนตรี

วิหกกลับคอนดันพี่ย้อนกลับนา
โอ้น้อแก้วตา
สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน
หัวใจเลื่อนลอย
พี่บุญน้อยลงคอยทั้งคืน
จอดลิ้นฝ่ารักขวะ

มาดูกันนะครับ ว่าคุณเต้จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ ค่ะ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเต้ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้
เอาละครับมาดูกันเลย
เตรียมตัวให้ดีทั้งฝ่ายบูฝ่ายบุญ นะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่น บาทคุณเต้ ร้อง
ผ่านมาได้สบายๆกับโจทย์สามเพลงแรก
แต่เมื่อเข้าสู่โจทย์เพลงที่สี่เกิดอะไรขึ้น
เมื่อคุณเต้ร้องจบถึงกับปาดเหงื่อเกิดความเครียดขึ้นมาทันที
แล้วแบบนี้คุณเต้จะร้องถูกหรือไม่
อดใจรอช่วงหน้ามาเชียร์กันครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง